ส่วนข่าวต่อไปนะครับลูกชายเฝ้าร้านขายของชำให้พ่อ
แต่ลูกเนี่ยเกิมแล้วแล้วปกตินะดึกจะมีวัยรุ่นมาขอซื้อเหล้า
โมโหแอดอาร์ตแอดอาร์ตมาแง้มประตูอยู่ใช่ไหม
อยากได้เหล้าใช่ไหมปลาไปสองขวด
โพะหัวพ่อ พ่อตัวเองเย็บไปยี่สิบสามเข็ม อ้าวตกลงเป็นพ่อ
ครับเหตุเกิดที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ที่หมู่บ้านอารังตะมนต์วังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำครับ
คนเจ็บคือลุงพรมมางดงามอายุหกสิบเอ็ดปี
เจอขวดเหล้าปลาใส่หัวสิถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเย็บไปยี่สิบสามเข็ม
ส่วนคนคว่างไม่ใช่ใครที่ไหนนายอานันต์งดงามอายุสามสิบห้าปี
ลูกชายของลุงนั่นเองนะฮะ
นายอนันต์ให้การกับตำรวจสพบ้านด่านบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไปตกปลา
ตอนตกปลาก็ดื่มเหล้ากับเพื่อนโก๊งมานะ
พอกลับมาที่ร้านตอนนั้นนะครับไม่มีใครอยู่
ประมาณสามทุ่มได้ยินเสียงแง้มประตูเหล็กนึกว่าอ่าวัยรุ่นวัยรุ่น
ซื้อเหล้าตอนดึกอีกแล้วแล้วชอบแง้ประตูเข้ามาแบบนี้
ก็เลยตะโกนด่าไปบอกเฮ้ยดึกแล้วไม่ขายแล้ว
ด้วยความโมโหครับตอนแรกคว้าแตงโมเครื่องไปก่อนลูกนึง
แม่ไม่หยุดไม่หยุดยังจะมาแง้มอีก
พ่อโดนไปเต็มเต็ม โดนไปเต็มเต็มครับคุณผู้ชมฮะด้วยความตกใจ
เหล้าเต็มเนี่ยนะครับแตกสิครับ
แล้วก็เขาเนี่ยตำรวจพาไปให้ปากคำ

ไปให้ญาติพาส่งโรงพยาบาล
นายอานันต์ยืนยันว่าอย่าเพิ่งมองเขาผิด
เขาไม่ตั้งใจทำร้ายพ่อเสียใจมากขอโทษพ่อด้วย
แล้วเดี๋ยวจะไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลด้วย

โดนนี่แหละสองครั้งครับ

แล้วคนที่เปิดประตูเนี่ยได้

แต่เวลามาเนี่ยพ่อจะมาทางหน้า

ว่าเมื่อคืนนี้พ่อนี่เข้ามาผิดทางใช่ไหม